คุณผู้ชมค่ะโอ้โหสมัยนี้อย่างที่บอกไปว่า
ใครก็ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้า

หาของมาขายกันหน่อยช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
ก็ต้องงัดค่ะใครที่บ้านมีอะไร
คุณลองสำรวจดูเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านคุณยังดีอยู่ไหม

ถ้าไม่ดีดิฉันแนะนำนี่เลยนี่
ตู้เย็นตะโย่งขายไปเลย สี่จุดสอง ล้านอะพูดง่ายๆ สี่ล้านสอง
เดี๋ยวตั้งราคาเนี่ยไม่ได้ดูท้องตลาดเขาเลย
ดูก่อนใจเย็นเขามีของแถม

ขายตู้เย็นสี่ล้านสองแถมฟรีบ้านสวยหนึ่งหลัง

หลายคนบอกว่าไม่รู้จะขำก่อนหรือจะสงสารแกก่อนดี
ตกลงขายอะไรกันแน่ขายตู้เย็นนะ
นาย่งบอกเลยนะคะว่าเขาขายตู้เย็นเนี่ยขายตู้เย็นจริง

ชาวเน็ตก็เข้ามาแซวกันเยอะเลยค่ะแซวนาย่ง
ทันทีที่เข้าไปแซวส่วนใหญ่เขาบอกว่าเอาแต่ตู้เย็นได้ไหม
ไม่เอาบ้าน บางคนบอกขอเอาของแถมอย่างเดียว โอ้โหใจปั้ม
ไหมคือแถมบ้านไงเออหลายคนก็ติดตลกกันนะคะ
แล้วก็มีหลายคนเหมือนกันที่เป็นห่วงนโย่งว่า
ในความตลกเนี่ยที่มาบอกว่าขายตู้เย็นแถมบ้านเนี่ย

นาย่งโดนพิษโควิดเล่นงานเหมือนคนอื่นหรือเปล่า

ถามว่าน้ายังไงเป็นอะไรหรือเปล่า

นาย่งรีบบอกเลยค่ะบอกว่าไม่ใช่
น้าเนี่ยตั้งใจจะขายอยู่นานแล้ว

ก็ก็อยากขายตู้เย็นแต่ว่าบ้านเนี่ย เราซื้อไว้แล้วเราเราไม่ได้
ไปอยู่ไงก็ต้องแถมไปเถอะ เดี๋ยวค่ะ แต่ตู้เย็นแล้วไม่มีบ้านแล้วจะเอาบ้านไหนใส่ตู้เย็นนะเขาจะไปเอาตู้เย็นไปตั้งที่ไหนไปตั้งกลางแดดตู้เย็นก็จะเสียก็เลยแถมบ้านไปด้วย บ้านที่จะแถมให้ไปกับตู้เย็น
เนี่ยเป็นบ้านที่น้าซื้อไว้ตั้งแต่ตอนหนีน้ำอะ
พอพิษโควิดหรือเปล่านาย่งถึงประกาศขายบ้าน
นานแล้วก็จะประกาศก่อนโควิดแล้วแต่ว่าตัวผมได้ปากปากเนอะ
ใครต้องการที่ใครต้องการตู้เย็น เอ่อเชิญมาได้ที่ที่เอ่อ
เฟซบุ๊คของนายโย่งอะโย่งเชิญยิ้ม ติดต่อมาเลยแล้วก็ แถมบ้านให้
อะยังยืนยันนะคุณผู้ชม เชอรี่ช่วยบอกหน่อยว่าตกลงขายตู้เย็นหรือขายบ้าน
ขายตู้เย็นแถมบ้านไงถ้าคุณซื้อตู้เย็นไปแล้วคุณไม่มีบ้านคุณเอาตู้เย็นใส่ไว้ไหน
เออก็เออ รอบคอบนะนะ ถูกไหมนายกบอกแล้วเออ
คือจริงก็จะขายบ้านนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ด้วยความเป็นตลกไงก็จะมีเทคนิคการขายไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อย
น่ารักดีนะใครอยากได้บ้านนะคะนี่หลังสวยแบบนี้ก็ติดต่อนโย่งไปเลยนะคะ